พาไปที่ร้านร้านนี้หน่อย
ระหว่างที่ลูกค้าเขากำลังสนุกเลย
เพลงกำลังเล่นร้องกำลังมัน

ดับเลยแล้วคนกำลังกินเที่ยวสังสรรค
แบบกำลังเต้นกำลังแบบเออ

ร้านนี้เชื่อไหมต้องชื่นชมสปีริตของนักดนตรีค่ะ
วงนี้เขาแก้ปัญหาแบบนี้ไปดูครับ

ดูนะคะ ไฟร้านดับหมดแล้ว

คุณคิงคะ คุณคุณอ่านผิดหรือเปล่า

ดับจริงๆ แต่ว่าดนตรีก็ยังคงร้องสดเล่นสดต่อไปครับ เออ
แม้จะไม่มีไฟเพราะว่าเสียงจากลำโพงไม่ออก ค่ะ
ใช้ไฟมือถือเอาก็ได้ถ้าอยากได้ไฟแบบดิสโก้นะฮะ

ถ้ามีดนตรีในหัวใจไฟดับมันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ
นี่นะฮะคือคลิปนี้ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์กันครับ
บอกว่าดูสิร้านนี้ไฟดับนะ
แต่บรรดาลูกค้าเอ่ยนักร้องวงดนตรีนี่ก็คือร้องเล่นเต้นกันมันมาก
ทำให้นึกย้อนไปถึงสมัยตอนเราเด็กฮะ
ก็แล้วแต่จะมีรอบกองไฟใช่ไหม
รอบกองไฟนี่ก็คือเราก็มาร้องเต้นกันเป็นวงกลมรอบกอง่ ไฟก็ได้ใช

คนดูเนี่ยล้านกว่าครั้งแล้วนะครับ

ล้านสามแสนกว่าครั้งในเวลาแป๊บเดียวเอง
เราไม่รอช้าอ้าวลงพื้นที่ไปเลยครับอยู่ที่ปราจีนบุรี
ร้านนี้ชื่อว่าร้านบางบริบูรณ์อยู่ในตัวเมืองปราจีนเลยนะครับ
ไปคุยกับผู้จัดการร้านชื่อว่าคุณสกุลรัฐ
คุณสกุลรัฐเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

ร้านนี้นะฮะ ห้าทุ่ม จ้ะ อื
ทุ่มนี่คือถ้าฟิลคนไปเที่ยวไปกินไปดื่มเนี่ย
เครื่องกำลังติด แหมรู้ดีเชียว
ฟังเพื่อนเล่ามาครับ เขาบอกว่าเครื่องกำลังติดเลย อ๋อจ้ะ
แต่ปรากฏว่าจู่ไฟมันดับ
คือทุกอย่างมันนิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่ง เอายังไงดีอะ อา
คือทางร้านเองก็กลัวว่าหมดอารมณ์และเซ็งแล้วคนมาเที่ยว
เช็คบิลคิดเงินกลับดีกว่า เสียลูกค้าอีก ค่ะค่ะ

แล้วก็เขาอาจจะสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มมาอีก
อาจจะได้เงินอีกไง ต้องชื่นชมวงดนตรีครับ ค่ะ
แก้ปัญหาก็คือร้องสดเล่นสดกันเลย
แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยมาร่วมร้องร่วม เล่นร่วมเต้นด้วย เอ อ

ก็ลูกค้าก็ยังเต้น enjoy อยู่ปกติเลยค่ะ ยิ่งสนุกกว่าเดิมด้วย

ครับ แล้วเขาเล่นนานไหมครับ ค่ะ
ก็ประมาณเกือบสิบนาทีได้ค่ะ
เกิดเศรษฐีไฟก็กลับมาอ๋อแค่ชั่วคราวเนาะ
หัวหน้าวงบอกว่ายังไงรู้ไหมครับต้องชื่นชมสปีริตของลูกค้าด้วยนะว่าสู้ชีวิต
คือทางวงเองก็ไฟไม่มีไม่เป็นไรเราก็ตีกลองไปร้องเพลงไป

เพราะว่าปกติมันต้องมีลำโพงขยายเสียงใช่ไหมครับ
แต่โชคดีมากว่าลูกค้าช่วยร้อง
กลายเป็นว่าเพลงนั้นทั้งเพลงก็คือร่วมกันร้องร่วมกันเต้น
จนไฟมาแล้วบรรยากาศก็กลับมาคึกคักคลึกคลื้นแบบนี้อีกครั้ง
โอ้โหดูฮะนี่ผมดูแล้ววงนี้ยังขาดนักร้องชายถ้า
ว่างๆผมยินดีนะฮะ อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้บ้างไง
ก็เห็นมีแต่นัก ร้องสาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมไปช่วยร้องเป็นคีย์ผู้ชายให้ เออ
นี่สรุปแล้วเมื่อกี้เจ้าของร้านบอกว่าสนุกกว่าเดิมอีกใช่ไหม
ตอนหลังไฟดับแหมรู้งี้เราปิดไฟไปเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนก็อาจจะชอบบรรยากาศที่มีลำโพงก็ได้
เดี๋ยวนักร้องเสียงแบบ ก็เห็นบอกว่าโหไลน์ลูกค้าสนุกกว่าเดิม
ปิดไฟไปเลยไม่ต้องเปิด